มิ้วเห็นคนแชร์ในโลกออนไลน์เยอะมากเลย
เพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะจริงเหตุการณ์ที่ชัยนาธ
ที่มีผู้หญิงคนนึงกำลังจะจมน้ำค่ะ

เหมือนพูดกันว่าจะตายไม่ตายจะยังไง
คุณผู้ชมคะสุดท้ายผู้หญิงที่จมน้ำคือเสียชีวิตนะ
แล้วไม่ได้มีใครไปช่วยนะแต่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าแบบนี้จะเอาเรื่องยังไงได้บ้าง

ทั้งที่เห็นคนกำลังจะจมน้ำ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านถ่ายเอาไว้
แล้วพูดกันแบบโอ้โหเขาว่ายน้ำเก่งไม่เป็นอะไรหรอก สนใจแล้วมันก็จะเรียกร้องความสนใจ
ไม่มีใครช่วยหรอกเดี๋ยวแจ้งป่อเต็กตึงเลยทีเดียว

ผู้หญิงคนที่จมน้ำสุดท้ายคือเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
คุณแม่ของผู้หญิงที่จมน้ำเสียชีวิตก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องสื่อ
ว่าเราจะเอาเรื่องไอ้ทางฝั่งคนถ่ายคลิปยังไงได้บ้างไหมเนี่ย
คุณแม่บอกว่ามีคนเอาคลิปลูกสาวแม่ที่กำลังจะจมน้ำมาโพสต์
แล้วเนี่ยถ่ายคลิปแต่ไม่ช่วยกันเลย

มีคนมาเล่าว่าลูกสาวลงเล่นน้ำแล้วลื่น
แล้วทีนี้เหมือนกับไปเกาะต้นสโหน่
เกาะไม่อยู่หลุดออกไปแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ดันมีคนบอกว่าลูกแม่พยายามจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
แต่คลิปที่เห็นมันไม่ใช่ไงลูกแม่ก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้ว
สุดท้ายนะคะแม่ของผู้เสียชีวิตไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคนที่ถ่ายคลิป
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพหันคาค่ะ
ทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะบริเวณบ้านห้วยตาศรีหมู่หก
ตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นสะพานข้ามหมู่บ้านชื่อสะพานละหันใหญ่
ซึ่งจะมีคลองน้ำอยู่ด้านล่างลึกประมาณสามเมตร
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุน้ำเชี่ยวเลยล่ะค่ะ
กลุ่มคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้หญิงที่เสียชีวิตเมา
นอนอยู่กลางถนน กลุ่มพวกเขาเนี่ยไปปลูกนะให้ออกจากถนนไป
จากนั้นตัวผู้หญิงที่เสียชีวิตเหมือนกับไปนอนอยู่ที่ตีนสะพาน
แล้วกลิ้งตกลงไปในน้ำ ครับ
กลุ่มคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าไม่ใช่ไม่ช่วยนะ
พยายามเอาไม้ยื่นไป
แต่สุดท้ายเนี่ยตัวผู้หญิงที่จมน้ำจับแล้วหลุดมือ

จังหวะหนึ่งเห็นเหมือนว่าจะจมน้ำจริงก็ตะโกนเรียกชาวบ้านแล้ว
กลุ่มเด็กที่ถ่ายคลิปบอกว่าเรียกชาวบ้านให้มาช่วย
แต่ตัวผู้หญิงที่กำลังจมน้ำอะกลับหัวเราะ อืม
กำลังจมน้ำแต่หัวเราะ
ทีนี้กลุ่มเด็กที่ถ่ายคลิปบอกว่า
ก็ไปตามพ่อเลี้ยงของผู้หญิงที่จมน้ำ

พยายามโทรตามครอบครัวของผู้หญิงที่กำลังจมน้ำ

ไอ้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ อยากจะให้ครอบครัวของผู้หญิงที่กำลังจมน้ำได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แบบว่าทำท่าจมน้ำอยู่ตลอด

เลยถ่ายเนี่ยลูกก็เลยถ่ายคลิปไว้เพราะว่าเอาไว้ให้ดูกัน
จะบอกกับพ่อกับแม่เขาแต่ไม่คิดว่าน้ำมันจะพัดเข้าไป
ถึงนั่นจริง ก็ตอนตอนตอนที่หนูตอนที่หนูเอาไม้กวาดไปช่วยอะค่ะ คือช่วย
ขึ้นมาแล้วเหมือนตอนที่เขาจะจมหนูก็ตะโกนเรียกแล้วตอนเนี้ยก็ให้น้องคนนี้
ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะคะ คือให้น้องคนเนี้ยขึ้นไปตามพ่อเลี้ยงเขา แล้วพ่อเลี้ยงเขาอะพูด พ่อเลี้ยงเขาก็พูดว่าปล่อยให้จมน้ำตายไปเลย พูดอย่างนี้ เขาไม่มา เขาไม่มา
ไม่มีใครมาเลยญาติเขาอะแล้วพวกหนูก็ยืนเฝ้าจนแบบว่าแบบไม่มีใครมาจริงจริง ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังไก่เถื่อนว่าที่ร้อยตรีกิติศักดิ์
ก็พูดทำนองเดียวกันกับกลุ่มเด็กอะนะคะที่ถ่ายคลิปอะค่ะ
ประมาณว่าตัวผู้หญิงที่จมน้ำเสียชีวิตเธอป่วยจิตเวทด้วย
แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง
และมีพฤติกรรมก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ่อยครั้ง
คืนที่เกิดเหตุผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะดื่มเหล้า
พูดจาไม่รู้เรื่องทำลายข้าวของแล้วสุดท้ายก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
กลุ่มเด็กที่ถ่ายคลิปเหมือนกับพยายามจะเรียก
ให้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นจากน้ำแต่เขาก็ไม่ยอมขึ้น
สุดท้ายก็เลยจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเด็กที่ถ่ายคลิป
ซึ่งเด็กก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันที
อย่างในหมู่บ้านเนี้ยแกก็เดินทุกวันถ้าถ้ากินเหล้าเข้าไปเนี่ย
เดินกลางถนนทุกวันตั้งแต่ปากทางยันท้ายหมู่บ้านเนี่ยครับ
โดยรวมแล้วสร้างความเดือดร้อนไหมคะ โดยรวมแล้วสร้างความเดือดร้อนไหม
ก็มีส่วนด้วยครับใช่ครับเพราะว่า เวลาเดินเข้ามาเนี่ย
เด็กนี้จะกลัวหมดเลยวิ่งหนีเข้าบ้านกลัวอารวาส
เด็กก็ไม่กล้าเข้าไปก็มีแต่เด็กผู้หญิง ครับ ไม่มีใครกล้าลงไป
ไม่มีกล้าลงไปช่วยครับถ้าลงไปช่วยก็ไม่แน่อาจจะ
คนช่วยอาจจะเสียชีวิตแทนด้วยก็ได้ครับ ทีนี้ค่ะประเด็นคำถามที่ว่า
ถ้าเราพบเห็นคนที่กำลังจะเสียชีวิตแล้วก็แบบกำลังเดือดร้อน
กำลังจะเสียชีวิตแล้วเราไม่ช่วยเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายไหม
ทีมข่าวของเราถามทนายเดชากิติวิทยานันทนายคลายทุกข์นะคะ ทนายตอบว่า
ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเลย ปล่อยจนเขาจมน้ำตาย การกระทำดังกล่าวนะครับ ถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่ง
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับดังนั้นนะครับ
เห็นใครกำลังจะจมน้ำตาย หรือกำลังใกล้ตาย
ไม่ว่าจะจมน้ำอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเราช่วยได้
เราต้องช่วยตามความจำเป็นนะ ชัดเจนทนายเดชาให้ข้อมูลชัดเจน
คือมันต้องแยกใช่ไหมจะบอกว่าเขามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้
เคยก่อเหตุแบบนั้นแบบนี้มันก็ส่วนหนึ่ง ใช่ไหม เขา จะเมาเขาจะอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดเขาตกอยู่ในอันตรายและกำลังจะถึงแก่ชีวิต อ่า
คือมันต้องช่วย คือถ้าเขาเมาแล้วไปตกน้ำคนเดียวไม่มีใครเห็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อันนี้มีคนเห็นแล้วได้ช่วยตามความจำเป็นหรือเปล่านะฮะ